สวัสดีครับ จิรายุห่วงทรัพย์นะครับ ผู้สมัครเขตคลองสามวา
แถวถนนรามอินทรากรุงเทพมหานคร หมายเลข สิบเอ็ด นะครับ
จริงๆแล้วผมอยู่ในพื้นที่เห็นความเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้เนี่ยเขตคลองสามวาบ้านเราเนี่ยเป็นเขตที่มีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่ง
ของกรุงเทพมหานครนะครับประมาณ สองแสน เกือบ ห้าหมื่น คน
แต่ว่าสิ่งที่ไม่ค่อยได้รับในช่วงหลังการปฏิวัติมา

คือเขาเอาไปหารเท่า ห้าสิบ เขตเขต
แต่ละเขตไม่เหมือนกันนะครับที่เรานั่งอยู่นี่ปทุมวันบางรัก

แต่ว่าเขตรอบนอกเนี่ยมีประชากรไปอยู่อาศัยเยอะ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกครับก็คือแก้ปัญหาจราจรก่อนเลย
ผมเสนอผู้ว่ากทมนะครับและรัฐบาล ครับ

ในเขตคลองสามวามี สี่ หลักๆเลยครับ

พวกนี้กรุงเทพชั้นในเขามีสะพานข้ามแยกแล้ว

รัฐบาลหรือกทมต้องไปทำร่วมกัน

เราต้องขับรถไปที่ห้างจอดรถห้างเสียเงิน

เพราะฉะนั้นต้องประสานงานกับกทม.

เราก็ใช้องคาพยพไม่ว่าจะเป็นการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ทางหลวงมอเตอร์เวย์ที่วิ่งผ่านแถวบ้านผมเนี่ย

ให้คนคลองสามวานั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สบาย
อยากจะเข้าห้างในกรุงเทพชั้นในอย่างนี้
ก็เอารถไปจอดนั่งรถกอล์ฟขนาดใหญ่ไปที่รถไฟฟ้า

อย่างนี้ก็จะทำให้คนคลองสามวามีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
จิรายุห่วงทรัพย์หมายเลขสิบเอ็ดครับ อ่า รถติดได้ยินแบบนี้คาดหวังแล้วนะคะแก้ปัญ

รถติดนะ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกู
การเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษ
ภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง